เปล่า

โอเคพระหัสที่หกตุลาคมนะฮะวันนี้

จนถึงเจ็ดโมงหนึ่งชั่วโมงเต็มกันเลยทีเดียว
ถูก ไลน์กันมาได้เลยนะ
ไทยรัฐ Official ค่ะแล้วก็แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ

วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งเขามีอะไรกันบ้าง
โอ้เยอะเลยเรื่องน้ำ
เรื่องอัปเดตกันไปหลายต่อหลายอย่างเลย
อันนี้เลยค่ะเมื่อวานนี้เราได้มีการพูดถึงเรื่อง
มีการทารุณโหดร้ายเนี่ยเห็นไหมเขามอบตัวแล้วนะคะ
ที่ไปทำร้ายร่างกายเด็ก โอ้โห เออใช่
ขวบคุณพ่อด้วยความที่รักลูกมาก
พอเห็นว่าลูกถูกทำร้ายเข้าใจเป็นแบบนั้น
เห็นปั๊บก็วิ่งลงมาแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเขา
ก็คือในอำนาจสลับทองอายุ สี่สิบสาม ปีก็เป็นพนักงานแผนกคัดแยกปรายศนีย์
ทีนี้เนี่ยก็จากที่เมื่อวานนี้เราได้เล่าไปนะ
ว่านายนัทถาสุวรรณซึ่งเป็นบีดาของชายคนหนึ่ง

เข้าไปแจ้งความกรณีที่ลูกชายถูกนายอำนาจทำร้ายร่างกาย
ด้วยการกระทืบหลายครั้งที่ศีรษะจนได้รับบาดเจ็บ
เหตุเกิดเมื่อบ่ายวันที่สี่ตุลาคม
ภายในบ้านเอื้ออาทรปัญญารามินทาตึกแปดนะคะ
นายอำนาจก็บอกว่า ตัวเองเนี่ยพักที่บ้านเอื้ออาทร

ลูกชายสี่ขวบก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่ด้วยเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ลูกชายอาศัยอยู่กับยาย
ขณะที่ตนก็รู้จักกับนายนัทถานะคะเจอหน้ากันก็ทักทายกัน

ต้องขอโทษและขอรับผิดชอบทั้งหมด
ยืนยันได้ว่าขณะเกิดเหตุไม่ได้เครียดแล้วก็ไม่ได้ดื่มสุราด้วย
แต่ที่ทำลงไปเพราะว่าความรักลูกชาย
โดยที่ผ่านมาลูกเคยบอกว่าถูกเด็กชายคนนึงแกล้งบ่อย
คือก็เข้าใจเป็นแบบนั้นเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า

ถ้าย้อนเวลาไปได้ก็อยากจะกลับไปแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้น
หลังจากที่สอบปากคำก็เรียบร้อย
ก็เกิดว่านายอำนาจมีโทษทำร้ายร่างกาย
โดยเป็นการกระทำที่ทารุณหดร้ายตามมาตรา สองเก้า
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกพันบาทนะคะ
หลังจากนี้ก็จะนำเด็กชายคนหนึ่งไปตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งหนึ่ง

พนักงานสอบสวนก็จะนำมาพิจารณาอีกทีนึง
ว่าเข้าข่ายข้อหาใดนะคะ

คือก็เป็นไปได้ว่าอาจจะทะเลาะกันเอง

เราลองนึกถึงภาพตอนที่เราเป็นเด็กสิคะ
เราก็ทะเลาะกันเองกันอยู่ตลอด
เวลามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา
ที่เวลาเล่นกันดีกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน

ทุกคนก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นหมดแล้วยังไง

ก็คือคุณพ่อเนี่ยโดนอยู่แล้ว

ส่วนหนึ่งคือคดีที่นายอำนาจทำร้ายร่างกายเด็กชายคนหนึ่ง

ส่วนอีกคดีหนึ่งทำร้ายร่างกายกันเองระหว่างเด็กทั้งสองคน

แม้ว่าจะมีการกระทำผิดจริงก็ไม่ได้รับโทษ

พ่อของเด็กที่เขาถูกลงโทษเนี่ยเขาก็เป็นคนดีนะ
ก็อโหสิกรรมให้ไม่เอาเรื่อง เอา ราวอะไร ใดๆทั้งสิ้น ใช่ คุณพ่อเขาน่า รักเนาะ

มันจะต้องเกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวของทุกคน
สิ่งสำคัญที่สุดคือเด็กเนี่ยมันก็ยังไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี
เวลาทำอะไรมันไม่มีการยับยั้งมันไม่มีสติ
แค่นี้งานนี้เขาทำให้หน้าที่ของพ่อแม่

ก็คือต้องรู้จักการสั่งสอนเพราะอะไร
คุณจะแต้มสีอะไรมันอยู่ที่ตัวคุณล่ะ
เพราะเด็กมันยังไม่รู้อะไรดังนั้นสอนสิคะ
ว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิด

เด็กมันต้องเล่นสิเธอไม่เคยเล่นเหรอกับเพื่อน

ตอนสมัยฉันเด็กอันนี้ยังตบกันกับเพื่อน
หรือชกตบหรือชกชก

เออ โอเคค่ะพี่ แล้ว

ตบแล้วก็จะมี แบบ ข่วน ข่วนมันอย่างงี้ นี่ไง ก็นี่ไงก็อย่างเงี้ยแต่ว่าจิก เขาอะ โอ้โอเค โอ๊ยตายแล้ว
พอโตขึ้นพอเราได้รับการลงโทษพอเราได้รับการสั่งสอนนู่นนี่เราก็เข้า

แล้วว่าอย่าไปทำอะไรอย่างนั้นหลังจากนั้นน้องก็ไม่มี
การยับยั้งเข้าใจคำนี้ไหม โตขึ้น เห็นตบนี่ตบเอา ตบเอา เอ อไปโฮ สทีตบพัวพัว หรือ ไงอะโอ เค ตบเลยฮะ หลังๆนี่ตบ เป็นเรื่องเป็น ราวเอาอย่างนี้แต่ตอนนี้ขายของทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย

ซื้อแม้กระทั่งตุ๊กตาลูกเทพแนวใหม่
มีในออนไลน์เร็วมากเร็ว
ขายกันเร็วมาก ตุ๊กตาลูกเทพอันใหม่เธอเห็นยังแองจี้

อย่าสั่นมากผมมันจะหล่น ผมมันจะหล่น อะไรนะ
เดี๋ยวก่อนสิ อย่าพูด ยักเยอะๆแล้วผมมันจะหล่น
ถ้ามุกนั้นเยอะไม่ได้กับผมเลย

แต่สิ่งหนึ่งซึ่งตำรวจเขาไปจับกันเลย
เมื่อวานนี้ตำรวจได้นำกำลังเข้าตรวจค้น
ซึ่งอยู่แถวอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

คุณคิดดูเองแล้วกันว่าแม้กระทั่งปืนเถื่อนทุกวันนี้
มันก็ทำกันตามอพาร์ทเมนต์อย่างนี้

ชนิดลูกโม่แล้วก็ชิ้นส่วนอาวุธปืนชนิดต่าง
ทั้งหมดยี่สิบแปดกระบอก
แล้วก็อาคารเดียวกันนะฮะก็มีอีกห้องหนึ่ง
ซึ่งก็พบชิ้นส่วนปืนก็คือไปเจอคุณมณัฐศรีสอนชัย
หรือนัทอายุสามสิบสองปีเนี่ย
ทั้งลูกโม่ลำกล้องรวมทั้งด้ามปืนและชิ้นส่วนอื่น
รวมทั้งลูกกระสุนปืนกว่า สามร้อยหกสิบสี่ ชุดคุณ
แล้วก็ถังพลาสติกซึ่งเขาเอามาดัดแปลงทำปืนกัน
ภายในถังพลาสติกเนี่ยมีก็แผ่นฟองน้ำกระสอบใส่ข้าวสาร

เพื่อทดลองตอนยิงไง ถูกเนี่ยเห็นไหมเขาทด จะได้เสียงไม่ดัง
ทดสอบกันในอพาร์ทเมนต์นี้หมดเลยว่าปืนมัน work หรือไม่ work นะฮะ
แล้วก็ดัดแปลงเสร็จก็จะส่งขายลูกค้าในออนไลน์
คุณคิดดูเองแล้วกันว่าเรามาถึงยุคนี้กันได้ไง
ที่ปืนมันสามารถหาได้ง่ายกันเหลือเกินเนี่ย

ถูกฮะแต่มันเป็นปืนดัดแปลงแหละ
ก่อนหน้านี้นะฮะเขาบอกว่าเขาได้นำวัสดุดังกล่าวเนี่ย

เข้าเครื่องเอ็กซเรย์ไปพบวัตถุที่ต้องสงสัยอาวุธปืนเนี่ยบรรจุในพัสดุดังกล่าวจึงเอาตำรวจมาจับ คือมัน อุกอาจถึงขนาด จะเอาขึ้นเครื่องบินแล้วอะ อ๋อนี่พอส่งขึ้นเครื่อง มันก็สแกนยังไงมันก็ต้องเห็นอยู่แล้ว เนาะ อ๋อโอ้โ หช่าง กล้า นะถูกนะถ้าไม่ถ้าสมมติไม่เอาไม่เอาขึ้นเครื่องบินมันก็จะยังจับไม่ได้หรอกแต่ เรื่องนี้ นั่นน่ะโอ้
เขาก็สารภาพนะก่อนหน้านี้ตัวเองก็ทำงานบริษัทผลิตแก้วแห่งหนึ่ง

ก็คนที่ชื่อนัทน่ะอีกคนนึงที่เขาไปเจออีกห้องหนึ่งเคยทำงานอยู่ด้วยกัน
ก็ชักชวนตนบอกว่าเฮ้ยมาประกอบปืนเถื่อนแล้วขายตามเฟซบุ๊คกันไหม
โดยจำหน่ายนะฮะกระบอกละ สามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งตนเองก็ทำมาได้ประมาณสี่เดือนมีหน้าที่จัดซื้อปืนบีบีกันขนาดต่าง
ก่อนนำมาถอดแล้วก็เรียกว่าประกอบใหม่ใส่ลำกล้องออก
แล้วก็ให้เพื่อนชื่อนัทเนี่ยไปประกอบแล้วก็นำส่งลูกค้าตามออเดอร์
ออเดอร์มาเท่าไหร่ก็ทำแค่นั้นนะส่วนของทั้งหมดเป็นของคุณนัท
โดยระยะเวลาสี่เดือนเนี่ยส่งขายให้ลูกค้ามาแล้วกว่าเท่าไหร่คุณรู้ไหม เท่าไหร่
สี่พันกระบอก คือในระยะเวลาทำกันแบบเยอะแยะมากมาย สี่พันกระบอกแต่ละ
๔๐๐๐กระบอกแต่ละเดือนเนี่ยก็ได้ค่าแรงในการประกอบปืนเนี่ยเดือนละประมาณ๑๕๐๐๐บาท
รอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ ของกลางทั้งหมดก็โดนยึด
คุณคิดดูว่าที่เรานำเสนอข่าวนี้แล้วก็ไทยรัฐหน้าหนึ่งนำเสนอข่าวนี้ ค่ะ

มันมีปืนดัดแปลงที่สามารถเอามาทำร้ายเราได้แล้ว
เพราะฉะนั้นอีกหน่อยใครไม่ชอบใจใคร
มันก็สามารถเล่นเฟซบุ๊กแล้วก็ซื้อสิ่งเหล่านี้มามา
ใช่แต่คนที่ซื้อไปมันก็อันตรายมากเหมือนกันนะ
ใครจะไปรู้ว่ามันจะเกิดระเบิดขึ้นมาตอนไหน
หรือใช่แล้วยังไงพวกนี้มันไม่ได้แบบถูกกฎหมายอย่าไปทำเลย
คือเขาเขาบอกเลยว่าเนี่ยจะส่งไปไปรษณีย์
ไปรษณีย์นี้มันมีส่งทางเครื่องบินด้วยถูกต้องไหมฮะ
ว่ามีคนนำกล่องวัสดุมีน้ำหนักมาฝากส่งไป
มีสาขาดอนเมืองโดยระบุว่าปลายทางอยู่ที่จังหวัดสงขลา
ปกติคงใช้วิธีการส่งแบบทางอื่น ถูกต้อง
แล้วก็เจ้าหน้าที่จะทำการนำวัสดุเนี่ย

ปรากฏว่าเขาลืมไปหรือเปล่าว่ามันมีการเอ็กซาเรย์

ลืมไปว่าเออ นึกว่าส่งเหมือนปกติข้างล่างทั่วไป
คนมันจะโดนพระเจ้าขีดเส้นให้โดน

สถานการณ์น้ำแล้วก็จะไปช่วยแน่นอนนะคะ
ก็เรียบร้อยแล้วค่ะลงเรือท้องแบนแจกถุงยางชีพ
ช่วยเหลือชาวบ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่บริเวณวัดโบสถ์
วัดโบดล่างด้วยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่แหละค่ะคุณค่ะ
พร้อมยันจะดูแลแล้วก็ เกี่ยวกับปัญหา
เนี่ยที่เรื่องของน้ำเนี่ยนะฮะที่มันจะเยอะมามากเนี่ยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เพราะว่าไม่อยากจะให้เหมือนกับปีห้าสี่อย่างแน่นอน
ทุกคนก็ต้องช่วยเหลือเสียสละกันนะฮะก็ได้ นะฮะรับรองไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น อืม
แต่จะบอกอย่างนี้สภาวะฝนของบ้านเราเนี่ยนะตอนนี้เนี่ย นะ ก็คงจะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะน้ำมัน ท่วมเยอะ มาก เลยนะเนี่ยน้ำ เยอะ
โดยมีฝนตกหนักนะบางแห่งบริเวณภาคเหนือ นะอีสานกลางนะตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ค่ะ
ซึ่งก็ขอให้ประชาชนเนี่ยระวังอันตรายนะฮะจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมในระยะนี้
วันที่ หก ตุลาคมซึ่งก็คือวันนี้นะฮะตอนตีห้าห้าสิบห้า นี่แหละค่ะตอนช่วงนี้เลยล่ะค่ะคุณขา วันนี้ ค่ะมาอีกแล้วใช่ไหม
มากันแล้วล่ะค่ะใช่ เมื่อกี้นี่ ก็มีคนบอ กว่าเริ่มตกแล้วแถวนู้นแถวนี้นะต่างๆนานาสระบุรีก็บอกก็ตกหนักมากนะก็บอกงี้เลยค่ะมันเริ่มแล้วดิเมื่อกี้ก่อน ก่อนที่เข้ารายการถูก มันเริ่มปลอยฝนตกอยู่ ฮะ
ลักษณะอากาศทั่วไปเนี่ยพยากรณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะ โดยทั่วไปสภาพฝนของประเทศไทยยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เออเออ
ว่าฟ้าขนองนะฮะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง
อะรอเขาบอกให้รอ รอแล้วรออีกรอไปตั้งเกือบวันหนึ่ง

พอบินไปพอจะลงแหมมันแกว่งสนุกมากเลยนะ
กว่าจะลงแกว่งไปเรื่อยเลยนะเอาลงจนได้แม่เด็ดของ
เก่งจริงคนทำ และต่อไปยังไม่จบนะ
พอลงเมื่อสมัยก่อนไม่ลงปล่องนะ แล้วลงบันได ตัวปลิว
โหพายุมัน แรง หนักเลยต้องเอามือจับ ราวเงี้ย ตัวปลิวฉันเพิ่งรู้เลยว่า
ตัวปลิวนั้นเป็นอย่างไรเมื่อเวลาพายุพัดแรง
ต้องเอามือจับลาวแล้วเดินลงไปอย่างนี้แล้วก็มีแจกไอ้เสื้อกันฝนเนี่ยนะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเสื้อกันฝนก็ปิวหมด
แองจี้วันนี้เธอแต่งตัวอะไรเหมือนเธอจะไปแข่งขันกีฬาอะไร กีฬาอะไร

ออกกลางอะ มีแข่งกีฬาเยอะแยะนะครับ แล้วผมอะแล้วหัวแล้วหัว
สับปะรดคือมีดวงตาเป็นสับปะรดค่ะ
โอเคเอาที่หล่อนสบายใจเลย
เต็มที่เลย เอาที่หล่อนสบายนี่เหมือนอันนี้
เหมือนเอาแองจี้ไปให้เขากินเนอะ นี่ใช่ไหม
เนี่ยเขมือบสุนัขงูเหลือมความยาวร่วมห้าเมตรกำลังรัด
แล้วเขมือบสุนัขพันธ์ไทยเพศเมียชื่อเจ้าฟีโน่
ภายในบ้านในสุพัฒน์พุ่มสิรินะตำบลคูคศ
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเข้าไปครึ่งตัวแล้ว
จากภาพแจ้งหน่วยกู้ภัยมาช่วยกันจับเอาไว้
แล้วก็ปล่อยเจ้างูเนี่ยกลับคืนสู่ธรรมชาติไป

เขมือบก่อนใช่ไหมมันจะต้องทำให้กระดูกแตกก่อน
มันต้องทำให้กระดูกแตกก่อน ใช่

บางหลวงรศหนึ่งสองสองเนี่ย
ตลาดเก่าแก่เป็นร้อยปีแล้วอยู่นครปฐมอยู่บางเลน

ครเคยเป็นอะไรหลายอย่างมากเราก็มีมานานมากแล้ว
ไฟไหม้หมดเลยอะมันเป็นตึกไม้สองชั้นคุณผู้ชม

เขาบอกว่ายังไงงูก็ออกมาเยอะเพราะว่ามันหนีน้ำ
มันหนีน้ำขึ้นมาอยู่แล้วตอนนี้งูก็จะ
มันก็จะแห้งแบบนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันฟืนไฟเหมือนกัน นะฮะ อันนี้เนาะ
ต้องให้คุณแม่ไปจัดการพวกแม่กินงู

พี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างคะพี่หนุ่ม เดี๋ยวดูว่าเย็นนี้นางจะมาหรือเปล่ากัญชัยจะ
เดี๋ยวเรามาดู ไหวมาเหอะฉันจะได้ไม่ต้องมา ได้คุยกับเขา ตั้งแต่เมื่อวานเหรอ ยังไม่ได้คุยนะไม่ได้คุยโทรศัพท์ใคร ยังไม่รับโทรศัพท์ใครใช่ไหมเหมือนคุณดูจิตแล้วช่วงนี้คุณ soft
หรือดาวยกดาวย้ายหรือเปล่า ไม่ได้ soft หรอก ไม่ได้ soft แต่ปล่อย อ๋อแต่ปล่อย
ปล่อยวาง เออข้างนอกเนี่ยมันไม่จบเราก็จบตัวเราเอง แล้ว โอ้โห ถ้าเราจบที่ตัวเราคุณแม่ถูกต้องค่ะ
ข้างนอกจบไหมคะคุณออน ข้างนอกยังไงก็ไม่มีวันจบจบที่จิตของตัวเราเอง
ที่จิตเห็นไหมคะแองจี้หล่อนจำเอาไว้นะคะจิตหล่อนจะได้บริสุทธิ์
ไปไหมวันวันอาทิตย์นี้ หนูนั่งเฉยๆไม่หนูเป็นไฮเปอร์ อ๋อวันนี้พี่มาอาทิตย์นี้พี่มาไปอีกใช่ไหมคะ
มีไปไหมน่าสนใจนะ ซอยหลังสวนนี่ ค่ะเดี๋ยวว่ากัน อ๋อโอเค
เบรกกันสักครู่ช่วงหน้าฮะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเขาบอกว่า ลดหย่อนภาษีเนี่ยสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
เพื่อจูงใจให้นายจ้างเนี่ยได้มาจ้างสำหรับแรงงานฮะเดี๋ยวพักสักหนึ่งเดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ

แต่แน่นอนตอนนี้คนจะบ่นอยู่อย่างหนึ่งว่าชอบตกงานอย่างเมื่อกี้ที่ประกอบปืนก็บอกว่าตกงานตกงาน
ตอนนี้คนตกงานเยอะพอสมควรแล้วต้องยอมรับ
แต่วันนี้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเขาก็มีอะไรดีมาเหมือนกัน
เขาบอกว่าเขาจ่อที่จะชงลดหย่อนภาษีเนี่ย
นี่คืออีกหนึ่งวิธีที่จะพัฒนาฝีมือแรงงานของไทยเราเนี่ยนะ ฮะ ค่ะ
เพื่อเข้าสู่ระบบระบบภาคอุตสาหกรรมบริการ พร้อมอีกสิ่งหนึ่งคือพัฒนาภาษา
คือคุณธีรพลขุนเมืองเนี่ยอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานคนใหม่
กล่าวว่าทิศทางการพัฒนาฝีมือแรงงานให้ตรงกับความต้องการของประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
จะเน้นขับเคลื่อนมาตรฐานฝีมือแรงงาน
ให้ลูกจ้างได้รับค่าจ้างที่เหมาะสมก่อนอันดับแรก
ซึ่งปัจจุบันนี้การกำหนดอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ย
เขาบอกว่ามีการกำหนดไปแล้วห้าสิบห้าสาขา
ซึ่งเป็นการยกระดับแรงงานไทยให้พร้อมเข้าสู่ไทยแลนด์
โดยจะมีการติดดาวให้ผู้ที่ผ่านการทดสอบตั้งเป้าหกเดือนเนี่ย
จะมีแรงงานผ่านการทดสอบแล้วก็ติดดาวไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับ
พร้อมทั้งมีนโยบายนำมาตรการลดหย่อนภาษีเข้ามาส่งเสริม
ให้กับสถานประกอบการที่เห็นความสำคัญกับการพัฒนาทักษะฝีมือ
ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาปรับแก้ให้นำค่าใช้จ่ายเนี่ย
มาฝึกมาลดหย่อนภาษีเนี่ยจากเดิมเนี่ย
ต่อไปนี้ถ้าสมมุติเขาเอาคนมาพัฒนาฝีมือเนี่ย
จะลดหย่อนเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งถือว่าสูงพอสมควร
รวมถึงจะมีการพัฒนากำลังให้รองรับอุตสาหกรรมกลุ่มเป้าหมาย
เราเราสามารถทำได้แล้วก็ส่งเสริมอีกสิ่งหนึ่ง
เป็นนโยบายเลยว่าทำครัวไทยสู่ครัวโลก
แล้วก็อันหนึ่งที่ขาดแคลนพอสมควร
เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าทำไมเด็กเรียนอาชีวะมันไม่ดีอะไรอย่างนั้น
แต่คุณรู้ไหมครับว่าตลาดอาชีวะตลาดแรงงานที่ทำเกี่ยวกับเครื่องยนต์
เป็นตลาดที่ขาดแคลนมากเลยนะพี่
คือบริษัทใหญ่เนี่ยเขาก็จะมาจองตัวไว้ก่อนเลยพวก
พวกช่างเครื่องยนต์ทั้งหลาย ถูก ก่อนจะเรียนจบอะไรแบบ นี้
เพราะฉะนั้นเขาก็จะพัฒนาเกี่ยวกับพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคือการท่องเที่ยว
แล้วก็จะยกระดับทักษะภาษาต่างประเทศ

ให้เป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานให้ได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ศูนย์ในปี สองพันห้า
นอกจากนี้ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็จะไปร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็ภาคเอกชนเพื่อพัฒนาภายใต้ยุทธศาสตร์บูรณาการพัฒนากำลังคนในพื้นที่พิเศษ
รองรับความต้องการในพื้นที่ สี่ กลุ่มคือ หนึ่ง พัฒนาการใช้เทคโนโลยีชั้นสูง
อุตสาหกรรมเป้าหมายคือต้องฝึกให้แบบรู้จริงกันไปเลย
เพื่อรองรับอุตสาหกรรมในอนาคตจำนวน หก กลุ่มอุตสาหกรรมนะฮะใน ยี่สิบแปด จังหวัด
แล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้นในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสิบจังหวัด
แล้วก็ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เนี่ยให้มีการทำงานที่มั่นคงและยั่งยืน
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยคือพัฒนาแรงงานให้กลุ่มที่มีรายได้ต่ำให้สามารถเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้แหละมันก็อยากจะรู้กันว่าเราต้องพัฒนาฝีมือแรงงานพอสมควรเพื่อ

นี่ไงหลังจากมีการประชุมเนี่ยร้อยตำรวจหญิงพลชนกเนี่ยอำพันธ์ทีมงานโฆษกกระทรวงกลาโหม
แถลงผลการประชุมว่าวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ จะมีการเริ่มจัดระเบียบรถตู้สาธารณะที่วิ่งไปตามต่างจังหวัด
รัฐบาลก็ได้จัดพื้นที่เอาไว้ทั้งหมดเนี่ยสามสถานีนะคะ คือรถตู้จากสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ย
สายที่วิ่งไปภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางจะย้ายมาจอดที่สถานีขนส่งจตุจักรก็คือหมอชิดสองนะคะอื
ส่วน รถตู้สายที่วิ่งไปทางภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันตกจะย้ายมาจอดที่สถานีสายใต้ก็คือที่ปิ่นเกล้านะคะ
และอันสุดท้ายรถตู้สายที่วิ่งไปภาคตะวันออกก็จะย้ายมาจอดที่สถานีขนส่งเอกมัยค่ะ
จุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลดลดปัญหาการจราจรในระดับหนึ่ง ลด ปัญหาเรื่องรถติดในนี้เขาว่าอย่าง
เพราะเวลาพอรถตู้มันมา ถูกต้องพี่ แต่ จอดพอเวลาจอดแล้วมัน
ขณะเดียวกันวันนี้คือรถตู้จะต้องไปเหมือนขึ้นรถบัสแล้ว
มันก็จะไปรวมกันจุดอยู่ที่เดียวเหมือนกัน
ณตอนนี้คือแบบหกเดือนแรกก็จะเป็นในช่วงที่แบบ
ลองดูก่อนหกเดือนแรกว่าเป็นยังไง
หมายถึงในหกเดือนแรกมีบริการอยู่
แต่ว่าคุณผู้ชมดูแล้วคุณผู้ชมต้องจำเลยว่าตัวเองจะไปทางไหน
ไปใต้ไปใต้ต้องไปลงที่สถานีไหนไปขึ้นที่สถานีไหนอะไรแบบนี้
มาดูเรื่องนี้ดีกว่าซึ่งก็น่าสนใจนะ
ว่าน่าระวังมากเขาบอกว่าเซ็กซ์
อาจสูญสิ้นไปจากโลกอนาคต

เป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมอย่างสูง

มีส่วนทำให้ความรักไข้ของสามีภรรยาลดลง

เกี่ยวเพราะว่าหากคู่ไหนเป็นดังกล่าวนี้
อาจจะควรควรจะลองสำรวจว่าความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่าง กันเนี่ย
มันหย่อนยานลงจริงหรือไม่ลองดูก่อนนะ
เขากล่าวอย่างนี้ว่าละครหรือว่า ทีวีพวกซีรีส์เรื่องดัง

เขามาขวางทางรักของคู่ผัวเมียนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้

ลองนึกถึงสมัยเมื่อไม่กี่ปีมาแล้วในยุค
ซึ่งทีวีปิดสถานีแค่สี่ทุ่มครึ่ง
เออจริง จริง จริงจริง จริงอ๋อเดี๋ยว นี้มี ทั้งวันทั้งคืน
สัมพันธ์ของคู่สมรสก็ยังราบรื่นดี

คุณลองสังเกตไหมอย่างเวลาพวกที่ทำงานก่อสร้าง
แล้วก็บ้านก็จะแบบว่าไม่มีโทรทัศน์ไม่มีไฟไม่มีอะไร

ก็ไม่มีโทรทัศน์มีอะไรเนี่ยนอนกันแล้ว

เพราะเหตุว่าทำให้เขามีเวลาว่างต่อกัน

มันเป็นเรื่องปกติเมื่อต่างฝ่ายต่างแก่เท่า
เวลาแกะถ้ำก็ไม่มีแล้วมันก็อยู่เหมือนเป็นเพื่อนใช่ไหม
ม้าหย่อนยานมากี่ปีสามสิบปีนะ
ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้มีคู่ขอโทษขอโทษใช่ไหม สามสิบปีเลย

ฉันไม่มีคู่ นางไม่มีคู่นางอยู่เออ

เราเป็นคนโสด

ก็ยังมีโรคภัยมาเบียดเบียนด้วยเข้าใจไหม
ก็เคยมีการศึกษาเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคุณผู้ชมนะ
สามีภรรยาเนี่ยนะสมัยนั้นเนี่ยเคยแสดงความรักต่อกันเนี่ย
เดือนละเขาเรียกว่าเดือนละสักห้าหน
แต่ตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเหลือแค่สามอะ
เมื่อก่อนเนี่ยอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งอะไรนะ
บางอาทิตย์ในสองอันนี้นึกออกไหมเออแต่เดี๋ยวนี้แค่สามนะ
ก็มันก็น้อยลงใช่ไหมแสดงว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ยี่สิบ ปี
ความรักความไข้ได้ลดลงร้อยละ
ก็เราออกจากโทรศัพท์มือถือเราให้ได้ก่อนไหม

ก่อนนอนก่อนนอนลองถามตัวเองสิว่า

สมาร์ทโฟนของคุณเนี่ยกี่นาที
อืมช่วงนอนนี่เป็นเวลาที่เล่นเยอะมาก กว่าจะไปอาบน้ำได้
ตื่นมาปุ๊บสิ่งแรกที่คุณจะทำคืออะไรก่อนดีกว่า
ไม่ต้องมีละครทีวีหรอกทุกวันเนี้ย มันดู เออมันเรา คุณนายม้าเป็นไหมเป็น จาก คว้าโทรศัพท์เลยอะไรอย่างงี้ เป็นอะไรหมาย
ไหมคะเวลาตื่นปุ๊บ อ๋อใช่ก็ดิฉันก็อยู่มาจนถึงกระทั่ง
ไฟเบอร์เนี่ย เออก็ถ้าทำตามก็กว่าจะทำตามก็โดนด่าซะไม่มี นี่
ก็เมื่อก่อนก็ไม่ทำ ทำไม่เป็น อ๋ อ

คนขายก๋วยเตี๋ยวพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวตรง
อยู่ดีก็ยังเป็นกระแสแบบคนก็ อย่างรวดเร็วอีกแล้ว
ทำไมเก่งขนาดนี้ประหยัดใส่ถุงเดียวมัดแบบแบ่งส่วน
ทั้งก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำเนี่ยมันกลายเป็นภาพฮือฮาในโลกโซเชียลนะฮะ
ในโลกออนไลน์เนี่ยหลังจากชาวเน็ตเนี่ย แห่แชร์ภาพถุงก๋วยเตี๋ยว คือยังไง

ก็คือใช้ถุงใหญ่กว่าเดิมหน่อยแล้วก็เอาเส้นใส่ข้างล่างแล้วเอา
แล้วก็มัดก่อนรอบนึงแล้วค่อยเอาน้ำซุปใส่ลงไป

ถูกนะฮะคือมันมาจากเฟซบุ๊กเนี่ยแหละครับ
โดยได้โพสต์ภาพก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแยกน้ำกลับบ้าน

คือจะแยกเส้นหนึ่งถุงเมื่อก่อนใช่ไหม

แต่ร้านนี้ อออินวัน

ก็คือทำแห้งก่อนแล้วก็ลัดปากถูก
แล้วก็ที่เหลือที่ยาวก็น้ำใส่แล้วก็ลัดข้างบนอีกที
เส้นเล็กแยกน้ำได้แล้วครับ น่าเกลียดว่ะ
เวลากินก็ค่อยเทถามว่ามันประหยัดมันก็ประหยัดแหละแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลามากขึ้นหรือเปล่า

เพราะว่าถุงใหญ่ขึ้นก็เท่ากับสองถุงเหมือนกัน ถูกหลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปไหม
เรายังต้องพูดกันเลยว่ามันประหยัดจริงหรือเปล่า ถูกต้องไหมแต่โอเคล่ะอืม
ที่คนอื่นเขาไม่ทำกันคือบรรดาชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็น
เด็กวัยรุ่นบอกเฮ้ยฮือฮาเป็นอย่างมากว่าเป็นยังไงนอกจากนี้นะฮะ
อยากเห็นหน้าพ่อค้าเหลือเกินว่าพ่อค้าหน้าตาเป็นยังไง
แต่ตอนนี้เนี่ยเราเราเรามองในทางกลับกันอีกทีสมมุติว่าเราเคยใช้สองถุง
แล้วก็ต้องใส่ถุงฮิ้วอีกทีหนึ่งถูกไหม ใช่ใช่
นี้เนี่ยมันคือใช้ถุงเดียวมันก็คือใหญ่
ใช่ไหมคะ ก็เท่ากับสองถุง แล้วยังต้องเอาไปใส่ในถุงหิ้ว ถูกค่ะ
ซึ่งถุงฮิ้วต้องใหญ่ขึ้นกว่าเดิมก็เท่ากับสองถุง
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้เขาอาจจะไม่มีถุงฮิ้วให้ก็ได้
ไม่ได้นะคุณจะหิ้วไปอย่างนั้นได้ไงไม่ได้ยังไงเนี่ยนะ
เขาก็ต้องใส่ถุงฮิ้วเอาหัวเป็น ประกันเออ

เรื่องถุงก๋วยเตี๋ยวคนเรายังร่วมแสดงความคิดเห็นกันเลยว่า

เตี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ต้องเอามาพูดกันแล้วอะ ไม่ไม่ไม่แต่เท่าที่เห็นแล้วเราก็บอก
มันก็เป็นไอเดียที่แบบสร้างสรรค์นึกออก

ก็ถือไปที่ถุงเดียวเลยก็เป็น

อะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ

ทำไมอีกอะ ห่างกันแล้วเหรอ
จะเรียกแฟนหรือเปล่าแล้วแต่คนจะคิด

ดัดจริตดัดจริต บ้าเขาห่างกันแล้วจริงเหรอ
ต้องรอดู แต่เขาบอกว่าโต้ ลองมาฟัง

อุ๊ยเอานั่นสิ

สักครู่เดียว
อยากดู fashion week fashion week ดีกว่า ไม่ต้อง fashion week ดีกว่าค่ะ
ตายแล้วตอนนี้กำลังแบบฮือฮามาก

ไบโพล่าอะไร เรียลลิตี้เราหายไปไหนเมื่อกี้เห็นไหมล่ะ
คุณผู้ชมเขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไร เราคุยกันเอง

ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเป็น fashion week ของ ฝรั่งเศส

ที่ดังมากอยู่ในโลกนี้เนี่ย
เขาจะจัดแฟชั่นวีคกันในช่วงนี้เป็น

คือผลิตออกมาเยอะแล้วก็ขายไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะ

เรียกเสื้อโหลเออ
มันทำทีเยอะๆอะทำทีเป็นแบบพันตัวหมื่นตัว มันไม่ใช่โอตกุตูโอตกุตูมันมีแค่ตัวเดียว ถูกต้องไหมล่ะ
แล้วคุณนายชมพู่ใส่อะไร?

โอเค ดังนั้นเนี่ยในฤดูการตอนอาทิตย์นี้
ในเดือนนี้เขาจะทำไว้สำหรับฤดูร้อนปีหน้า

เพราะว่าฝรั่งเขามีตั้งสี่ฤดู นะแต่ ทำไมถึงหกเพราะมันจะ มีขั้นระหว่างโอตกุตู อ่า ใช่ ค่ะ
ก็คือเสื้อชั้นสูงเนี่ยสมมุติว่าทำฤดูหนาว
แล้วก็คั่นด้วย haute couture ทำฤดู spring summer ร้อนหรืออะไร
ก็ขั้นด้วย คุณครูและ ยังมีขั้น มี ขั้น
เขาเรียกว่าเป็นขั้นระหว่างกลาง
ระหว่างการฤดูหนาวจะเข้ามาฤดูร้อนอย่างนี้
เป็นการงานเขาเรียกว่ารีสอร์ทโอเคไหม
ในช่วงนั้นดังนั้นเนี่ยดีไซเนอร์ของฝรั่ง
เขาจะทำงานทั้งปีสามเดือนทำทีสามเดือน
เขาจะคิดพอทำเสร็จปั๊บเขาต้องเริ่มเลย

ที่จะคิดใหม่ให้ทันสามเดือนแล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นทุกคนก็ได้ถูกเชิญไป
ของคนไทยเราก็ได้ถูกมีหลายคนเซเลป

ในหนึ่งอาทิตย์จะมีโชว์ประมาณสามสี่สิบยี่ห้อ
แต่เพียงแต่ว่าแต่ละคนก็อาจจะถูก
ให้ไปดูแต่ละบางยี่ห้อเท่านั้นเอง

ลูกสาวต้องซื้อ อะไรไหม อะถาม ถามมา ไปแบรนด์ไหน บ้างคะ

การถูกดูแฟชั่นโชว์ในลักษณะแบบนี้เนี่ย

นั้นเวลานั่งดูคุณจะเห็นว่าบางคนก็จะมีกระดาษอยู่อย่างนี้
แล้วเขาก็จะติ๊กว่าอะไรยังไงเนี่ยควรจะซื้อแบบไหน
แล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปดูในร้าน
ก็เอามาขาย คือสามารถได้ซื้อแบบใหม่ ใช่นั่นเอง

แล้วก็คนดังทั้งหมดทั้งปวงที่เป็นลูกค้าของยี่ห้อนั้น

ออกไหมเขาก็จะได้บัตรนะได้บัตร
สำหรับให้ไปดูโชว์อย่างนี้ด้วย

สำหรับแบบว่าคนดังที่อยู่ในประเทศของเธอ

นั่นแหละเขาก็จะไปคัดเอา
ในบ้านเราเนี่ยเขาก็จะไปคัดเอาว่าจะเอาใครไป
ดังนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าเขาจะซื้อมากน้อยแค่ไหน

ดังนั้นจะได้ไม่ต้องมาเมาส์มอยว่านู่นนี่เนี่ย

ของของคนดูอยู่แล้ว

ก็เช่นกันเขาจะต้องมีที่นั่งอยู่แล้ว
แต่หน้าที่นั่งอย่างนี้มาแล้วแต่

ต่อไปเนี่ยตนเป็นคุ้นเคยก็อาจจะได้นั่งข้างหน้าแค่นั้นเอง

เขาก็จะไปติดต่อเสื้อผ้าของยี่ห้อต่าง
เอาไว้เพื่อให้ใส่ จำเอาไว้นะว่าคนที่ไปดูในลักษณะแบบนี้

เขาจะแบบว่าให้แต่งตัวกันไปเอง
ไปดูชุดของลูกสาวฉันดีกว่า
ที่ตอนแรกมันเป็นกระโปรงใช่ไหมแล้วนางดึงเข้ามาเป็นเป็นนี่หรือเปล่า
อันต่อไปทะแดน นี่ก็เป็นในลักษณะแบบนี้
ต่อไป นะคะ เอลิซา อันต่อไปอันนี้เห็นไหมล่ะเอลิซา

เอลิแซฟนี่ก็เป็นชุดที่สำหรับ ชม ใส่ไป วันแถลงข่าวแต่งงาน ที่ชมใส่ แต่งงาน ด้วย อื

แล้วก็พอใส่เสร็จก็คืนเขานะ

คือเวลาเราจะทำเสื้อผ้าเนี่ยนะออกมาทั้งหมดนะ
เวลาพอทำเสร็จปั๊บเสื้อทั้งหมดเนี่ยจะไม่ขาย
ก็จะเอาไปโชว์ต่ออีกประเทศหนึ่งอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะไม่ขาย
แล้วก็ตีกลับมาไว้ที่เดิม
แล้วก็สมมุติว่าดาราคนไหนอยากจะยืมนู่นนี่นั่นมา
ถ้ามันมีจังหวะเหมาะพอดีเขาก็จะให้ยืม
และเขาก็จะเก็บของเขากลับไปอยู่อย่างนี้
แล้วก็สุดท้ายก็เข้าไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์จบ

ว่ายังไงบ้างทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนเห็นคุณกึ้ง
มีโมเมนต์หวานฉ่ำชวนฟินเหมือนเมื่อก่อนนี้
นะซึ่งงานนี้แต่ก็เพิ่งไปเจอเจนี่มานางก็ยังคุยคุยกันยังสนิทสนมกันอยู่เหมือนเดิมนี่
นอกนี้คุณเจนนี่ออกมาย้ำสถานะหัวใจว่าทุกอย่างยังคงแฮปปี้ปกติดีนางว่าอย่างนั้น
ก็แล้วแต่ทุกคนกำหนดเถอะ ตอนที่มีข่าวว่าพี่กึ้งห่างกับเราแล้ว ไม่ได้ห่างค่ะปกตินางก็ยังยิ้มยิ้มกันอยู่นะ

นางว่าเมื่อวานก็เพิ่งไปทานข้าวด้วยกันมาถามว่าตกใจไหมอยู่ดีเนี่ยมีคนมองแบบอย่างนี้เจนนี่

กับข่าวที่ออกมาบ่อยมันกระทบความสัมพันธ์ของนางบ้างไหม

คุยกับทุกกระแสข่าวลือที่ออกมาเปล่าเจนี่กับคุณกึ้ง

คุยกันแบบนี้ตอนนี้เรียกว่าเป็นอะไรกันดี
ก็แล้วแต่ใครอยากกำหนดอะไรนางบอกให้กำหนดเลย
แล้วก็นางก็บอกอายุเนี่ยมันก็เยอะกันแล้วเนาะ

ทุกอย่างมันก็เป็นไปปกติไม่มีอะไรเพิ่มเติมไม่มีอะไรลด
ใกล้ปีใหม่แล้วปกติเขาบอกจะต้องมีทริปไปเมืองนอกเมืองนากัน

ทำงานค่ะรับโชว์ตัวค่ะ
คือเวลาไปไหนด้วยกันเนี่ยเจนี่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่ชอบโพสต์ด้วยเนาะ

ก็นางก็บอกปีใหม่รับงานดีกว่าเอาเงินดีกว่า

สรุปก็แล้ว แต่คน จะเรียกว่าแฟนหรือไม่แฟนแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว เขา ก็บอก

คนนี้ดีกว่าค่ะพี่ติ๊กพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีคือ
ถ้าเห็นเขาเป็นแบบว่านุ่มหล่อแบบนี้
คิดว่าเขาจะมีมุมน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ?

คุณพิสิตมนต์ก็โพสต์ภาพถ่ายชวนหาของคู่พ่อลูก
พี่ติ๊กกับน้องเต็นต์ในชุดกุ๊กไก่
พี่ติ๊กใส่ชุดกุ๊กไก่เล่นกับลูก

ซึ่งลงทุนแต่งตัวเลยนะ

เขาบอกว่าเขาอยากจะปลูกฝังให้ลูกเขาเนี่ยรักสัตว์
แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกด้วยนะคะ

ถูกต้องก็อยากให้ลูกเนี่ยแบบว่ามีความรักอะไรแบบนี้บ้าง

ช่วงนี้ดูเหมือนว่าพี่ติ๊กจะกลายเป็นแบบพ่อที่ติดลูกไปแล้ว

ลูกติดพ่อพ่อก็ติดลูกด้วย
แต่ล่าสุดเห็นว่าเราเองก็เพิ่งใส่ชุดไก่ไปเล่นกับลูก
มันก็เป็นการเล่นกันเพื่อให้เกิดสายใยในครอบครัว
ทำตัวกลมกลืนกับเขาให้เขารู้สึกเหมือนว่าเราเป็นเพื่อน
ดังนั้นมันก็ต้องมีบ้างที่เราจะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน

เขาชอบมากครับชื่นชอบ
อีกมันก็เหมือนเป็นการปลูกฝังเขาด้วยให้รู้จักรักสัตว์
ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นวัวเป็นไก่เป็นกระรอกผีเสื้อสัตว์ต่าง
สิ่งต่างรอบตัวเขาก็จะได้รู้ด้วย
สำหรับคุณพ่อมีชุดอื่นอีกไหมเขาบอกมีชุดเดียวนั่นแหละก็มีแต่ชุดไก่
แต่ประเด็นเนี่ยนักข่าวไม่ได้ถามแค่เฉพาะเรื่องนี้
ก่อนหน้านี้ค่ะมันมีประเด็น ว่า
ที่มีพระเอกโรบอตอายุสี่สิบที่พี่เคยอ่านข่าวนี้ไป

นั่นแหละเขาบอกว่าพี่ติ๊กก็ออกมายืนยันคนก็ไปตีว่าเป็นพี่ติ๊กหรือเปล่า นะ
คนก็ไปถามพี่ติ๊กไงว่าแบบใช่หรือเปล่า
พี่ติ๊กบอกว่าผมไม่ทราบข่าวอะไรแนวนี้เลยนะครับ
ไม่ทราบเลยผมไม่ได้ติดตามข่าวเรื่องนี้
แต่ตามคอมเมนต์หลายคนโยงมาว่ามันอาจจะเป็นเราก็ได้

พูดง่ายผมไม่สนใจหรือใส่ใจข่าวอะไรทำนองนี้เลย

ส่วนใครจะพูดยังไงก็ไม่ได้ติดตามนะครับ
แสดงว่าปกติเราเองก็ไม่ได้ดูไม่ได้ติดตามข่าวในธรรมนองนี้

เรื่องนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเราไม่มีอะไรเลย
ทางภรรยาได้มีการเข้ามาสอบถามบ้างไหม
เกี่ยวกับข่าวที่คนโยงเอาไปแบบเป็นชื่อพี่ติ๊กด้วย
บอกไม่มีเลยทุกอย่างปกติเอาจริงนะ

ด้วยความที่ข่าวมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องเสียหายและซีเรียส

ยืนยันว่าไม่ใช่เราเขาบอกเลยว่า ไม่ใช่เขา
คนที่เป็นพระเอกแบบอยู่นานนี่ปั๊บหน้าจะเล็ก
เนอะแล้วหน้ามันจะคมมันจะชัดเนี่ยหน้าเท่านี้

หน้าเท่าฝ่ามือจริงเนาะ

คือหน้าพระเอกมันจะอยู่แค่นี้จริงเนาะ

คือน่าจะเล็กอย่างติ๊กเจษฎาพร
หน้าอยู่แค่นี้จริงคือมันถึงจะเห็นครบหมดใช่ป่ะ ไม่

กันนะไม่เกี่ยว รูปหน้ากระดูกหน้าเขาต้องเป็น ไม่เกี่ยว
มาอย่างนี้มาชกับปันปันบ้างดีกว่า
กลับมายังไงคะกลับมาคบกันเหรอเปล่าใช่ไหมหรือ

แล้วนี่ไปสัมภาษณ์เขาไปอะไรกันอะ
ว่าเหมือนถามอ้าวแล้วถามจริงเถอะว่า

จะหมดล็อตนี้หนูก็ไม่ลงทุนต่อแล้ว
ชัดเจนผู้หญิงชัดเจน

ออกมาบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าเขาจะถอนออกมา

แต่หมายถึงว่าให้หมดล็อตนี้แต่ต้องขายให้หมดก่อน

แต่ก็มีกระแสว่าทางค่ายจะเอาหนุ่มมาร์ชจุธาวุฒิเนี่ย

จากวินาทีนี้นางดังเหลือเกิน
แล้วก็จะจับคู่นี้กลับมาเล่นซีรีส์ด้วยกันอีก
ก็มีข่าวลือว่าตอนนี้อดีตหวานใจได้ถอนตัวหลังจากทราบว่า
จะต้องเล่นซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกัน
เจอหน้าน้องมาร์ชก็เลยอัปเดตเรื่องนี้
มาร์ทเองก็ยังไม่รู้เลยครับว่าปันปันถอนตัว
หลังทราบว่าต้องเล่นซีรีส์คู่กันผลงานคู่กันยังไม่มีเลยยัง
ยันส่วนตัวยังสามารถร่วมงานกันได้อยู่

ชมว่าอีกฝ่ายเก่งนะแต่ก็ต้องยอมรับ
นางเป็นคนเล่นละครเก่งเล่นซีรีส์เก่งนะยายปันปัน
หากได้ร่วมงานกันก็ถือว่าตนเองโชคดี

แล้วก็ตัวเองไม่คิดจะถอนตัว
แล้วก็ใกล้วันรับปริญญาแล้วชวนปันผ่านโซเชียล

ซึ่งตนเองก็อยากให้ฝ่ายหญิงมาร่วมแสดงความยินดีด้วย
นางจะรับปริญญาแล้ว พูดเลยอย่างงี้ เป็นคุณแม่คุณแม่ไปไหมอะ เราคิดว่าปันปันไปไหมเอางี้ดีกว่า ฉันไม่ปันปันก็พูดแล้วนะก็วันดี

ตอนซีรีส์จะ on air ฝากเลยหน่อยอ๋อก็ติดตามข่าวหนูกันมาเยอะแล้วค่ะกรุณาดูผลงานของหนูบ้างแล้วกัน
นะเขาอะ มันเป็น ชะนีที่ มันเป็นชะนีที่แบบได้ใจจริงๆ เธอ โอ้ ก็ ชัดเจนมากเลยอะ เออเอาแล้วเราคิดว่าจะไปไหมอยากรู้จริง
แต่เพื่อนเขาคงเยอะคงจะแห่กันไปหรือเปล่า ไปด้วยกันทั้งแก๊งของเขาอยู่แล้วอะไรแบบ
จี ที เอส อะเนาะนักกลุ่มฮอร์โมนอะ หนูถามว่าถ้าเป็นคุณแม่คุณแม่จะไปหรือเปล่า ถ้าคุณแม่เป็นปันปันอะคุณแม่จะไปไหม ถ้าเกิดว่าเป็น แต่ปันปันมันได้ใจฉันว่ามันมันมันไปว่ะ ไป ไปไหน
ร้อยนะเธอเอาไหมฉันร้อยหนึ่งนะไม่ไป แต่เพื่อนคนอื่นมันก็รับ
ปริญญากับพร้อมมาชเยอะแยะ เอางั้นอย่าอย่า

ไม่ไปแน่ แต่ถ้าสมมุติไปในงาน บ้าเหรอ

ด้วย อ้าวก็อย่าเอาอย่างนั้นสิอย่าเอาเป็นเพื่อนคน แต่ก็แบบว่าอาจจะแบบว่าอยู่กลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย นางชัดเจน อย่ามา ก็เธอพูดว่าชัดเจนมันก็ไม่เอาแล้วก็ไม่เอา มันไม่เอาอยู่แล้ว ก็ใช่อะสิ นางกล้าพูดนางไม่หิวไปหนูหิวหิวเนาะ นั่นแองจี้ไงคนละคนกับปันปัน แองจี้ต้องเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง
รูรูปลักษณ์เนี่ยมันหิว แต่เวลาบางครั้งเนี่ยคนที่รูปลักษณ์ดีๆอย่างเงี้ยเวลาอยู่ด้วยแล้วมันน่าเบื่อใช่ไหม รถเมย์ โอ้ เออเอออะไรคะคุณแม่ ใช่ไหมรถเมย์ว่ะ อืมอะ ใช่ไหมรถเมย์ เธอไม่ได้ อยู่ ใกล้เขาเธอไม่รู้หรอกคนเราเนี่ยนะต่อให้หน้าตาน่าเกลียดไงแล้วมาอยู่ แหมดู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
ล่ะ มันมีเรื่องอื่น ปิดเบรกดีกว่าค่ะก่อนที่เรื่องราวมันจะใหญ่โตไปมากกว่านี้ ปากแล้ว

ปิดเบรกเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมเจอกันช่วงหน้าค่ะ
อีกคู่หนึ่งฮั่นไอซ์ นี่ไงคือเขาก็ถามว่าแบบมันชิลไปไหมที่ฮั่นคบกับไอซ์
เขาบอกว่าว่างก็ค่อยเจอกันเชื่อมั่นความสัมพันธ์ยังดีเหมือนเดิม
พี่ว่าได้ไหมว่างแล้วค่อยเจอกันเนี่ย

เขาก็บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มฮั่นกับหนุ่ม

หนุ่มฮั่นกับสาวไอซ์เนี่ย
ไร้เวลาเจอกันจนหลายคนเป็นห่วงว่าความรักของเขาทั้งสองคนเนี่ย

ยิ่งภาพคู่หวานยิ่งไม่ค่อยเห็นฮั่นลงเลยในไอจีเนี่ย
เจอฮั่นก็เลยต้องอัปเดตไปถามสักนิดนึงว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็บอกว่าก็จริงครับที่เราไม่ได้ลงรูปด้วยกันค่อนข้างนานแล้ว
แต่ก็มีโอกาสเจอกันบ้างเพราะเวลาว่างไม่ค่อยตรงกัน
ความสัมพันธ์ตอนนี้ก็เลยเรื่อยมากกว่า
ถ้าผมว่างก็ไปเจอน้องก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็มีกระทบกระทั่งกันบ้าง
เพราะมันมีช่วงก่อนอันนี้ที่เขามีปัญหากันไง
ใครเป็นคนปรับตัวเข้าหากันเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยก็ต้องค่อยปรับ
ผมเป็นผู้ชายบ้าทำงานก็ต้องลดลงนิดนึง
ต่างคนก็ต่างปรับตัวเข้าหากัน
ความสัมพันธ์ตอนนี้ดีขึ้นหรือยังนักข่าวก็ถามเขา
เขาบอกดีขึ้นครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้น
หลายคนก็ถามว่าทำไมไม่ลงรูปคู่
จริงแล้วถ้าเราแฮปปี้เราก็จะทำ

นางว่าอย่างนั้นใช่ไหมถ้าสมมติแฮปปี้คู่กันเมื่อก่อนนางลงด้วยกันตลอด
ถ้าเขาแฮปปี้เขาอยากลงเดี๋ยวเขาก็ลงประมาณอย่างนั้น
โอกาสนัดเที่ยวกันบ้างไหมช่วงนี้อาจจะยากหน่อย
น้องก็เล่นละครสองเรื่องส่วนตัวผมเนี่ยก็ติดถ่ายละครเหมือนกัน
คอนเสิร์ตค่อนข้างเยอะแล้วก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็คงไปกินข้าวช้อปปิ้ง
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยน้องก็บ้าปั่นจักรยานด้วย ส่วนผมเนี่ยเสร็จงานก็เข้าสตูดิโอทำงาน
แต่เราก็ยังคุยกันเรื่อยเรียกแฟนได้หรือยัง?
นักข่าวถามคงไม่จำเป็นต้องบอกใครว่าแฟนหรือไม่แฟนตอนนี้ก็แฮปปี้ที่จะคุยกันน่ะ
ผู้หญิงก็ชอบให้มีคำจำกัดความสถานะให้มันชัดเจนนะ
คำจำกัดความที่ทุกคนรู้กันคือผมก็แทนตัวเองว่าหมี
น้องก็แทนตัวเองว่าหมูแฟนคลับก็รู้กันอยู่
จะเรียกว่ากักสถานะไหมคงไม่กักแล้วเนาะ
ไปไหนมาไหนหลายคนเจอก็ขอถ่ายรูปทุกวันนี้จะไปนิยามคำสักคำหนึ่งจะ
ไปให้ความสำคัญขนาดนั้นก็คงไม่ใช่ก็ดูกันไปก่อนนะ
ใครทำผ้าโฮมาโลนน่ะเหรอ

ใครมาเรียกฉันเป็นหมูฉันตบปากนะเธอเนาะ จริงๆ

ฉันยังเคยเรียกแฟนฉันเลยว่า ปุ๊กกู ปุ๊กกู
หนูไปเจอพี่กิฟต์ที่เป็นนักวอเล็กบอลน่ะ

ประมาณอย่างนั้น นี่แต่ตอนนี้ บ้านละ จากอะไรรู้ป่ะ
ปิกกระปูอีกแล้ว

นี่แต่ตอนนี้เขาเอานางเอกสามคน

จะมีคุณนุ่นวรนุษย์จากพิษวาส
แล้วก็มีคุณแต้วจากนาคี
แล้วก็อีกหนึ่งคนคือแม่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ

ซึ่งวันนี้ทางขึ้นรบกวนเขาก็บอกเลยนะ

ณวินาทีนี้คงเป็นคุณนายแต้ว

ทุ่มเทมากทั้งภาษา พูด ภาษา อีสาน
แล้วหนักใจถ้าให้เลือกนักแสดงนำหญิง

ใกล้แล้วนี่เนาะ พฤศจิ ประมาณเดือนพฤศจิกา

คงจะได้เห็นเพลิงพระนางบอกเป็นละครฟอร์มยักษ์แต่ละ

เพลิงพระนางก็ติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไง

เรายังติดตามเกี่ยวกับการคดี

แล้วก็การเมืองที่ค่อนข้างจะร้อนแรงตลอด